เพราะว่าทางญาติของผู้ก่อเหตุ

กลัวว่าจะเกิดถังแก๊สระเบิดขึ้นมา
เพราะมันมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่ง
เมาเหล้าแล้วก็ไม่พอใจคนในครอบครัว

กะจะจุดไฟให้ไฟมันไหม้ให้ถังแก๊สระเบิดนะครับ
คุณผู้ชมไปดูช่วงเหตุการณ์หน่อยครับ
เห็นผู้สูงอายุสองท่านไหมฮะนั่นคือตายายนะฮะ
ตายายของผู้ชายคนหนึ่งก็บอกว่าเอือมกับหลานเหลือเกิน

แล้วมันก็เข้าไปร้านขายของชำซึ่งเป็นของน้าสาวเนี่ย
ไปเปิดวาวถังแก๊สคุณผู้ชมได้ยินเสียงสู้ไหม
ได้ยินเมื่อกี้ เออสู้คือเสียงของแก๊สที่มันออกมาจากถัง
อันตรายมากเลยนะ เออแล้วหลานชายตัวเนี้ย
หลานชายคนนี้ถือไฟแชคอยู่ด้วย
กะจะจุดไฟให้ถังแก๊สมันระเบิดนะฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นที่ร้านขายของชำ
เลขที่ เก้าสิบทับหนึ่งห้าหนึ่ง ซอยวาสนา
ถนนพัฒนาการคูขวางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งเมาฮะแล้วมาเปิดวาวถังแก๊ส
แล้วคุณตาคุณยายสองท่านพยายามใช้ไม้เข้าไปตี
แล้วก็จะห้ามปรามหลานชายให้สงบซะทีนะครับเพราะเมาเหลือเกิน
ต่อมาทางเจ้าหน้าที่สพเมืองนครนครศรีธรรมราช

ก็พบกับนายนัทพงศ์เทาแสนอายุ สามสิบ ปีเนี่ย
อยู่ตรงข้ามกับร้านขายของชำแห่งนี้
เป็นผู้ชายที่สวมเสื้อกีฬาสีม่วงเบอร์สิบเนี่ยนะครับ
อยู่ในอาการมึนเมาฮะเอะอะโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่อง
ในมือยังกำไฟแช็คอยู่หนึ่งอันและขู่จะจุดไฟเผาร้านด้วยนะครับ
ขณะที่คุณตาวัยแปดสิบเอ็ดกับคุณยายวัยแปดสิบปี
ซึ่งเป็นตาและยายของผู้ชายคนนี้
ก็ถือไม้เข้ามาเดี๋ยวจะตีหลาน

ก่อเหตุกับตากับยายกับย่าทำไมแบบนี้นะครับ
ดูมาตั้งแต่เด็กส่งเสียให้เรียนจนจบระดับอาชีวะ
การงานไม่ยอมทำเอาแต่เที่ยวเตร่และกินเหล้าทุกวัน
พอเมาก่อเหตุต่างแทบไม่เว้นแต่ละวัน
คุณยายสิเงื้อไม้แล้วบอกโอ้อยากจะตีหลานคนนี้เหลือเกินนะครับ
คือก่อนเกิดเหตุนายนัทพงศ์
ดื่มเหล้าตั้งแต่ช่วงบ่ายจนเมาฮะ
แล้วก็ถูกน้าสาวซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำเนี่ย
ตำหนิติเตียนต่อว่าทำให้ตัวเขาโกรธนะ
อารวาสใช้ไม้ทุบตีถังแก๊สแล้วไปเปิดวาวแก๊สทุกถังเลย
นะครับน้าสาวก็บอกว่าสุดทนกับพฤติกรรมของหลานชายนี้เหมือนกันนะครับ
ก็ตำรวจนะฮะก็ต้องควบคุมตัวนายนัทพงศ์ผู้ก่อเหตุไปนะฮะ
ก็ถ้าจะแจ้งความหรือไม่แจ้งความก็ต้องดูว่าทางญาติ
ทางตายายทางน้าสาวเนี่ยจะแจ้งความเอาผิดหลานยังไงต่อนะฮะ